คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สภ.น้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พ่อเลี้ยงวัยสี่สิบห้าปีค่ะออกอุบายล่อลวงลูกสาวไปที่กลางป่าอ้อย
ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงนะคะอายุสิบห้าปีเท่านั้นไปทำอะไรคะ
พาน้องไปปู้ยี่ปูยำไปข่มขืนเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สิบแปด
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บพ่อเลี้ยงใจร้ายลายนี้
หลบหนีไปเลยนะคะ สิบแปด สิบเก้า นี่ ยี่สิบ เข้าวันที่สามแล้ว
ยังไร้วี่แววยังไม่มีวี่แววว่าจะหาตัวพ่อเลี้ยงรายนี้เจอนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้พาไปดูปฏิบัติการของตำรวจกันหน่อยนะคะ
ตำรวจเองก็ต้องช่วยกันแหละค่ะเอาโดรนเลยนะทุ่ม
ทุนมากเอาโดรนขึ้นบินสำรวจเส้นทางในบริเวณป่าอ้อย
ที่คาดว่าพ่อเลี้ยงใจร้ายรายนี้น่าจะอยู่ในพื้นที่
พ่อเลี้ยงที่ไปก่อเหตุชื่อว่านายขานสิงสาธิตวัย สี่สิบห้า ปี
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็หลบหนีไปเลยค่ะ
พื้นที่จุดเกิดเหตุคือป่าอ้อยพื้นที่บ้านหนองบัวเงิน
หมู่แปดตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิดวันพุธ
วันพุธที่สิบแปดพฤหัสที่สิบเก้า
วันนี้ศุกร์ที่ยี่สิบแล้วก็ยังไม่เจอนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ชาวบ้าน
ช่วยกันค่ะช่วยกันพยายามทุกอย่าง
ไปหาสินายขานมันอยู่ไหนไปควานหาตัวออกมาให้ได้
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไร้วิแววคุณดูนะ
ก็ระดมสรรพกำลังทุกอย่างแหละค่ะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับแม่ของผู้เสียหาย

วันเกิดเหตุตัวเธอไม่อยู่ที่บ้าน
มารู้เรื่องจากลูกสาวว่าในขานซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
ลวงให้ลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งท้ายหมู่บ้าน
อ้างบอกว่าจะไปดักหนูแต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ในขานเนี่ยเกิดอาการหื่นขึ้นมาค่ะ
ฉุดลูกสาวไปข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความไคร่
จากนั้นลูกสาวอายุ สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะน้องวิ่งออกมาเลยค่ะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
น้องตอนที่วิ่งออกมานะสวมเสื้อเพียงตัวเดียวคุณสวมเสื้อเพียงตัวเดียววิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ซึ่งแม่บอกว่าไม่เอาแหละผัวแบบนี้นะคะ

ก็เลยตัดสินใจพาน้องไปแจ้งความไว้ที่โรงพักน้ำพองทันทีค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยากให้นายขานออกมารับโทษ
กับสิ่งที่ทำลงไปและสถานะผัวไม่เอาแล้วเลิกเลยนะคะ
หลังจากนี้ไม่อยากเห็นหน้านายขานอีกต่อไป
ฟังเสียงของคุณแม่ของน้องค่ะ
คืออยากให้ตำรวจจับไปให้มันสิ้นคือไม่รับไม่ได้แล้ว เลิกไปเลย พูดตรงๆว่าจับได้ก็คือเลิกไปเลย ลูกสองคนฉันเลี้ยงเอง เลิกไปเลย คือแมว เลี้ยงเองทั้งสามไม่เคยทิ้งลูกแต่ แต่ไม่อยากได้เขาเข้ามา คือเลิกไม่เอา
รับไม่ได้แล้วที่มาทำกับลูกเรา คือลูกสาววัย สิบห้า ปีคนนี้เนี่ยนะคะที่ตกเป็นเหยื่อ
ในขานกับคุณแม่ช่วยกันเลี้ยงตั้งแต่น้องอายุห้าเดือน
เนื่องจากว่าฝั่งผู้หญิงเขาแยกทางกับสามีเข้าไป
แต่ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ไม่เห็นผัวดีกว่าลูกนะ นะ ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมตำรวจภูทรน้ำพองบอกว่า
จากการลงพื้นที่ไปหาตัวในขานเนี่ย
ตอนนี้ไปพบเพียงอาวุธไทยอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์
แล้วก็มีเบาะแสว่าในขานน่าจะอยู่ในพื้นที่เพราะอะไร
เพราะทิ้งหลักฐานไว้
ตอนที่สักประมาณช่วงเช้ามืดของวันที่สิบเก้าเนี่ย
มีคนเห็นนายขานกลับไปที่บ้าน
แล้วก็ไปเอาหมูทอดข้าวเหนียวไปกิน

ล่าสุดตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับนายขานแล้วนะคะ
ในข้อหาคือข่มขืนหรืออนาจารย์โดยใช้อุบาย
พร้อมกับส่งหมายจับไปยังสถานีตำรวจทุกแห่งแล้ว
รวมถึงมีการโพสต์ภาพภาพนี้แล้วค่ะ
เป็นเบาะแสให้กับใครที่เห็นก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะคะ
โทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วด้วยหน้าจอนะคะ
หรือใครก็ติดต่อไปที่โรงพักน้ำพองได้นะ
ของเด็กก็บอกว่าโอ้โหช่วยกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กห้าขวบแท้
มาทำกับก็เสมือนลูกตัวเองแหละไม่น่าทำแบบนี้เลย